นี้เรามาลุ้นกันหน่อยดีกว่าระหว่างการปะทะเดือดของสัตว์สองชนิดนี้
บอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันมากแล้วใครจะเป็นผู้ชนะ

นี่คือฝ่ายน้ำเงินตุ๊กแก่แห่งบ้านหลังนี้
อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายสีแดงคืองูน้อยเจ้าปัญญา

กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะคะ

เพราะว่ามันก็ถือว่ามันจะต้อง
ต่อสู้เพื่อดำรงชีวิตให้มันอยู่รอด
สงสารตัวเองกับคุณผู้ชม

ที่เราต้องมานั่งดูงูกับตุ๊กแก่
ดูไปเถอะในเมื่อตัดสินใจดูตลอดข่าวแล้วก็จะเจอเรื่องพวกนี้แหละ
ใช่นะแต่ไม่ใช่แค่ดูคุณคะคุณคุณช่วยเอาใจช่วยหน่อย
เพราะว่าคิดถึงเจ้าของบ้าน
เพราะถ้าเกิดเดินเข้ามาในห้องครัวแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้
คุณจะรู้สึกยังไงคุณจะไปช่วยตุ๊กแกหรือช่วยงูหรือคุณจะช่วยตัวเองก่อนยังไงดี

พี่คนนี้เขาก็เลยช่วยด้วยการถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะคะ
สิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปก็คืองูกับตุ๊กแกมันต่อสู้กัน
เจ้างูเนี่ยอาศัยความไวในการฉกตุ๊กแก่เจ็บไปหลายแผลเลยนะคะ

ส่วนตุ๊กแกเองก็อาศัยความว่องวัยปราดเปรียวของมันนะคะ
และกำลังที่มากกว่าลักษณะลำตัวใหญ่กว่า
ใช้ฟันที่แหลมคมกัดงูจนได้รับบาดเจ็บ
ดูดิได้แผลอะงูมันหางจะขาดอยู่แล้วนะดูดิน่ะ
แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วงูตายนะคะ
ตายแล้วแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนหางจะขาดเลยอะ
แล้วเจ้าตุ๊กแกเนี่ยก็จากไป

ด้วยชัยชนะในครั้งนี้
น้องใบตองทำไมคุณดูทำหน้างั้นนะ

ก็ดูเป็นเรื่องของวิถีชีวิตศาสตร์แล้วมันก็อยู่ในบ้านเรา
เพราะว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกตุ๊กแก่ตัวนี้มันอยู่ในบ้านของเธออยู่ในห้องครัวตั้งแต่ตอนมันเล็กเลยนะ

ไล่มันไปมันจะได้ไม่สู้กันอะ
ให้มันอยู่ดีแล้วเห็นไหมพองูมาเนี่ยมันก็ช่วยเหมือนกับว่าช่วยดูแลบ้าน